เช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ จะมีพระราชพิธีเก็บพระบรมอัฐิ เชิญลงในพระโกศทองคำ ลงยาประดับเพชร
และประมวลพระบรมราชสรีรังคารลงในพระผอบโลหะปิดทอง
เมื่อเสร็จสิ้นพิธีแล้วจะเชิญพระโกศพระบรมอัฐิไปประดิษฐานบนพระที่นั่งราเชนทรยาน
และเชิญพระผอบพระบรมราชสรีรังคาร ประดิษฐานในพระที่นั่งราเชนทรยาน้อย
ที่ได้จัดสร้างขึ้นใหม่ โดยถอดแบบมาจากพระที่นั่งราเชนทรยาน
เมื่อขบวนพร้อมแล้ว ผู้บอกขบวนจะรัวกลับให้สัญญาณเคลื่อนริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศริ้วที่สี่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
กา กระทรวงกลาโหม ศาลหลักเมือง เลี้ยวขวาเข้าถนนหน้าพระลาน เข้าสู่พระบรมมหาราชวัง ส่วนนำริ้ว
ไปเทียบเกยพระที่นั่งอาภรณ์พิโมกปราสาท
เชิญพระโกศพระบรมอัฐิเข้าพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
ประดิษฐานพระโกศพระบรมอัฐิในบุษบกแว่นฟ้า
ราเชนทรยาน้อย ทรงพระบรมราชสรีรางคาร จะแยกออกไปเลี้ยวถนนหน้าศาลาสหไทยสมาคม
เทียบพระที่นั่งราเชนทรยาน้อย ที่เกยประตูหลังวัดพระศรีรัตนศาสดาราม และเชิญพระผอบพระบรมราชสรีรังคาร
โดยพระเสลี่ยงไปประดิษฐานพักไว้ในพระศรีรัตนเจดีย์
เช้าวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ จึงจะมีพิธีพระราชกุศลพระบรมอัฐิบนพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
ในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่ ห้า จะเชิญพระโกศพระบรมอัฐิ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร
พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทตามจังหวะกลองไปยังพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทเทียบพระที่นั่งราเชนทรยานที่อัฒจันทร์ตะวันออกพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท
ด้วยริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่ หก
โดยขบวนกองทหารม้านำเชิญพระผอบ พระบรมราชสรีรางคาร
ออกจากพระศรีรัตนเจดีย์วัดพระศรีรัตนศาสดาราม โดยรถยนต์พระที่นั่ง
ออกจากพระบรมมหาราชวังทางประตูวิเศษชัยศรี ถนนหน้าพระลาน
เลี้ยวขวาถนนสนามชัย เลี้ยวซ้ายถนนกัลยาณไมตรี
ข้ามสะพานช้างโรงสี เลี้ยวขวาถนนอัสดาง
เลี้ยวซ้ายเทียบที่หน้าวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร
แล้วเชิญพระผอบพระบรมราชสรีรังคารไปประดิษฐานที่พุทธบัลลังก์
พระพุทธอังคีรสภายในพระอุโบสถ
จากนั้นขบวนกองทหารม้านำเชิญพระบรมราชสรีรางคาร
จากวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร
โดยรถยนต์พระที่นั่งไปบรรจุณวัดบวรนิเวศราชวรวิหาร
เมื่อขบวนออกจากวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร

เลี้ยวซ้ายขึ้นสะพานช้างโรงสี ไปตามถนนกัลยาณไมตรี
เลี้ยวขวาถนนสนามชัย ถนนราชดำเนินใน
ข้ามสะพานผ่านพิภพลีลา ถนนราชดำเนินกลาง
เลี้ยวซ้ายถนนพระสุเมรุไปเทียบหน้าประตูวัดบวรนิเวศราชวรวิหาร
เชิญพระผอบพระบรมราชสรีรางคาร
ไปประดิษฐานที่พุทธบัลลังก์พระพุทธชินสี
ภายในพระอุโบสถวัดบวรนิเวศราชวรวิหาร